บอกว่าข่าวแรกเนี่ยหลายคนน่าจะยิ้มออกอยู่เหมือนกัน
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของคุณกบสุวนันนะคะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่นานมาเท่าไหร่นะคุณ
คือเขากลับมาเล่นละครอีกครั้งนึงแหละหลายคนก็ได้หายคิดถึงกันไปแล้ว
แต่มาคราวนี้เห็นว่าอาจจะกลับมาแบบเป็นตัวเต็มเลยแล้วกันนะคะ
นี่แหละค่ะตอนนี้คุณกบสุวนันกำลังถ่ายทำละคร
ที่คุณสามีบลุ๊กดานุพรเป็นผู้จัดด้วยค่ะ

ทำไมคุณสามีถึงยอมใจอ่อนให้คุณกบกลับมาแสดง

ไม่อยากให้ภรรยามาเล่นเรื่องที่ตัวเองกำกับ
แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมในครัวเรือนแบบนี้คุณ
ฟรีไม่มีค่าตัวด้วยหรือเปล่าอะไรยังไง
เดี๋ยวไปถามคุณแม่กบดีกว่าค่ะ
จะขอใครล่ะคะให้มาเล่น

นานไหมแบบอยากจะให้มา ไม่นาน
ค่ะบอกเลยว่าพี่บุ๊คบอกว่าอยากให้มาเล่น
บอกโอเคได้เลยทำงานแค่ สามสี่ วันเอง
ทำงานแป๊บเดียวเพราะมันแค่ตอนเดียว
แสดงฟรีเปล่าคะไม่มีทางฟรีค่ะบอกเลย
พี่โอเค จ่ายได้ตามเลทค่าตัวกบเลย
เอาเขาเสนอมาอย่างนี้เราจะลดทำไมล่ะคะใช่ไหม

ส่วนคลิปที่ลูกสาวสุดสวยน้องนาดาส่งมาขอโทษคุณแม่
ชาวโซเชียลพากันเข้ามาชื่นชม
ในความน่ารักผู้จาภัยร้อของน้องนะคะ
บอกเลยว่าคุณกบเนี่ยสุวนันคุณกบสุวนัน
เป็นคนที่สอนลูกได้ดีมากเลยนะคะ
แล้วก็บอกนาดามาถ่ายรูปกับเค้กเพื่อที่จะส่งไปให้ทางช่องหน่อย
แล้วนาดาก็ไม่พูดอะไรไม่ถ่ายด้วยและไม่พูดด้วย
แล้วก็เหมือนสะบัดหน้าหนีแล้วก็เดินเข้าบ้านไปเลย
โอเคถ้าอย่างนั้นต่อไปนี้
ถ้าหนูลองดูซิว่าถ้าเกิดหนูพูดแล้วแม่ไม่ฟังแล้วไม่ได้ยินบ้าง

คุณแม่คุณแม่ คุณแม่หนูส่งอะไรมาในโทรศัพท์คุณแม่เนี่ย
เราก็เหมือน ยังไม่ฟังยังไม่ได้ยินอะไรอย่างนี้
เขาบอกคุณแม่ดูในไลน์คุณแม่นะหนูส่งอะไรมาให้แม่ด้วยพอแม่อ่านแล้วแบบเฮ้ยสงสาร ฟังแล้วเขาเฮ้ยสงสารน้ำตาจะร่วง น่ารักนะคะก็ทำผิดก็ขอโทษคุณแม่แหละนะคะ
เป็นการสอนลูกที่แบบไม่ได้ตีนะไม่ได้ดุแต่ถือว่าทำให้เด็กได้รู้สึกแล้วก็คิดด้วยตัวเองว่าควรจะ
จะทำยังไงแก้ปัญหาได้ดีมากนะคะ น่ารักส่วนคนเล็กณดลก็น่ารักนะคะ พี่สาวก็เล่านิทานให้น้องฟังเนี่ยน้องตั้งใจฟังมาก บ้านนี้เขาสอนให้ลูกสามัคคี